ที่ที่ฉันจะเล่าเนี่ยเกิดขึ้นที่โต๊ะกินข้าวคุณนัทพงศ์
มีคนเสียชีวิตด้วยนะคะ
เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันคนที่เสียชีวิตก็คือเป็น
เป็นญาติผู้พี่นะคะ
เนี่ยค่ะถูกผู้น้องนี่แหละยิงเสียชีวิตในโต๊ะกินข้าว
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สมุทรสาคร
ศึกสายเลือดครั้งนี้ก็ไม่มีใครรู้เหมือนกันนะคะ

เพราะสองคนนี้ก็สนิทสนมรักใคร่กลมเกลียวกันดี
ตำรวจไปที่เกิดเหตุค่ะตำรวจสพบ้านแพ้วนะคะ
ไปที่ตำบลหลักสามติดริมคลองดำเนินสะดวก
ผู้เสียชีวิตคือนายวัฒนาชัยแทร่ตั้นอายุสี่สิบปี
กินข้าวเนี่ยล้มอยู่หม้อหุงข้าวจานชามตกกระจายเต็มพื้นค่ะ
ผู้ตายถูกยิงที่หลังใบหูทั้งสองข้าง
ต้นแขนขวาต้นขาขวา
แล้วก็มีร่องรอยกระสุนที่โต๊ะกินข้าวด้วย

ก็มีปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร
ตกอยู่สองปลอกนี่คือสภาพที่เกิดเหตุนะคะ
คนยิงอย่างที่บอกก็คือนายวัฒนะ
อายุ สามสิบสาม ปีซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน

อย่างที่บอกว่าไม่รู้เขา ทะเลาะกัน
แล้วก็ขัดใจกันจนถึงแก่ชีวิตเนี่ย

เพราะญาติญาติก็บอกว่าสองคนนี้สนิทกันดี
ก่อนเกิดเหตุยังพากันไปซื้อมอเตอร์ไซค์อยู่เลยค่ะ
เนี่ยค่ะแต่พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้ว
นายวัฒนะติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจ
พร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ตำรวจตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพกปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

ทีมข่าวก็ได้ไปคุยกับพี่ชายของผู้ก่อเหตุ
บอกว่าปกติทั้งสองคนนี้ก็สนิทกันดี

ทุกคนในครอบครัวก็เลยยังงงอยู่ค่ะ
เพราะไม่มีใครรู้จริงว่าอะไรที่ทำให้เขาขัดใจกัน
ถึงขั้นเอาปืนยิงกันแบบนี้ค่ะ